โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตากเขารวมตัวกัน หนึ่งพันห้าร้อย คน
เขาบอกเขาจะไม่เข้าเรียนถ้าผอไม่ลาออก
เพราะว่าผอไปแจ้งความดำเนินคดีหมินประมาท

สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง

ถือป้ายประท้วงติดตามความคืบหน้าการสอบสวน
นางนัทพัชรกุลสกุลค่ะ
พัชรกันสกุลเป็นผอของโรงเรียน

เพราะ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พอไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพท่าสองยางให้ดำเนินคดีกับนักเรียนสองคน
ข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ฐานร่วมกันหมินประมาทด้วยการโฆษณานะคะ
เพราะเด็กไปโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่าผอเรื่องชอบข่มขู่นักเรียนค่ะ
นักเรียนผู้ปกครองไม่พอใจโดยให้เหตุผลว่าผอเองนั่นแหละ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไงชอบพกปืนอวดนักเรียน
ทำโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุใช้คำพูดหยาบคาย
อาหารกลางวันในโรงเรียนก็ไม่สะอาดบางวันไม่พอรับประทานก็มี
มันมีหลายเรื่องที่นักเรียนเขาพูดกันในโลกโซเชียลมีเดีย
นายปิลัตอุดมวงศ์ค่ะผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง
กลุ่มนักเรียนก็เลยยื่นข้อเสนอย้ายผอออกนอกพื้นที่นะ

อภัยนะคะหากยังอยู่นักเรียนเกือบทั้งหมดจะไม่เข้าเรียนนะคะ
คำว่าเกือบทั้งหมดก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ในโรงเรียนนี้มีตั้ง สองพัน คนนะคะ
ขณะที่นายปีรัตน์ค่ะแจ้งกับนักเรียนว่า
ปัจจุบันมีการย้ายผอไปประจำที่สำนักงานเป็นการชั่วคราวแล้ว

และจะให้คำตอบภายในสัปดาห์นี้
ทุกคนพอใจก็เลยเดินทางกลับค่ะ ซึ่งเด็กพูดอะไรเนี่ยเราก็ต้องฟังอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้นนี้ผมก็ได้ให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สลิดหลวงเนี่ยหยุดการปฏิบัติหน้าที่ราชการในช่วงที่มีกรรมการลงไปสืบข้อเท็จจริงเพื่อไม่ให้ไปเกิดการขัดขวางหรือการขัดแย้งนะครับกับ

นักเรียนที่บอกว่าจะไม่เข้าเรียน
เรื่องเป็นห่วงเรื่องของการศึกษานะคะ

เพื่อที่น้องจะได้เข้าเรียนตามปกติค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทั้งกับทางผอเองและนักเรียนค่ะ